ถ้าไปดูหน้าหนึ่งเนี่ยเฉลิมชัยลุยตรวจ ห้าร้อยสามสิบเก้า แห่ง
อายัดหมูกว่า สิบสาม ล้านกิโลกรัม
ซุกซากหมูพิรุษกว่า สิบสาม ล้านกิโลกรัม
คืออย่างนี้ที่มาจำได้ไหมคะสัปดาห์ก่อนนู่น
คุณโทนี่วูซัมออกมาลักษณะเหมือนแฉ
บอกว่ามีห้องเย็นรายใหญ่ไปกักตุนหมูซุกหมู
ปรากฏว่าครั้งนั้นไปเจอที่สงขลาสองแสนกว่ากิโลกรัม
ล่าสุดค่ะคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ได้สั่งให้กรมประสุทธิ์ลงพื้นที่ไปตรวจดูซิ
โดยเฉพาะรายใหญ่ไปที่นี่เลยที่ไหนอะ
ที่ไหนอะลบบุรีโรงงานของบริษัทเบทาโก
ทั้งหมดห้าร้อยสามสิบเก้าแห่งแต่เอาจุดนี้ก่อน
จุดนี้ถือว่าเป็นรายใหญ่นะคะก็ลงพื้นที่ตรวจโรงงานเบทาโกร
เป็นตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะที่สั่งการให้ตำรวจเนี่ย
ตำรวจเนี่ยต้องลงพื้นที่ไปช่วยด้วยตามจังหวัดต่าง
ต่างแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเพราะก็ต้องยอมรับว่าสาเหตุปัจจัยหนึ่ง
ที่ทำให้ราคาหมูเนี่ยมันดันสูงขึ้นไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการกักตุลหรือเปล่า
ตามห้องตู้เย็นตามห้องเย็นต่างเนี่ยมีการกักตุนไหมนะก็ต้องลงพื้นที่ไปดูจริงถูกไหมฮะ
ส่งขายทั่วประเทศแล้วต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆเป็นอันดับต้นๆก็คือรายใหญ่นะคะ
ก็เลยถูกตรวจสอบแบบนี้นะคะทีนี้ใครไปมั่งล่ะ ลงพื้นที่ไปจังหวัดลพบุรีเห็นหรือยังเมื่อสักครู่ตำรวจท่านนั้นนะคะ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะพร้อมด้วยผู้การจังหวัดลพบุรีปศุสัตว์จังหวัดลพบุรี
แล้วก็พาณิชย์จังหวัดลบบุรีใช้คำว่านี่นี่ ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
รู้ไหมคะว่าโรงงานนี้มีการเชื่อดหมูวันละกี่ตัว

ตัวทีนี้จากการตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดปกติในเรื่องของการกักตุลสินค้า
รวมถึงสถานที่อื่นที่มีการจำหน่ายเนื้อหมูในจังหวัดลบบุรี
ตอนนี้ยังไม่พบว่ามีการกักตุนเนื้อหมูแต่อย่างใดนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมที่รัฐมนตรีเกษตรสั่งการให้
กรมปศุสัตว์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบห้องเย็นต่างๆ

คุณผู้ชมไปพบว่ามีซากหมูถูกซุกแบบมีพิรุษกว่า สิบสาม ล้านกิโลกรัม
ซากหมูเหล่านี้เป็นซากหมูไม่มีเอกสารการเคลื่อนย้ายซากสัตว์
และไม่มีการแจ้งจำนวนครอบครองต่อกรมการค้าภายใน
แปลว่าอะไรคะแปลว่าไอ้ซากหมูเหล่านี้ก็จะไม่ถูกนับรวมเข้ามาสู่ระบบ
นึกออกไหมคะเพราะถ้าเกิดว่าอยู่ในระบบแล้วการบริหารจัดการก็จะอะก็จะง่ายมากขึ้น
แต่ไอ้สิบสามล้านกิโลกรัมเนี่ยทำไมถึงไม่แจ้งต่อกรมการค้าภายในทีนี้ทำไงต่อ
กรมประสุทธิ์เขาก็เลยอายัดไว้ก่อนเอามาตรวจสอบว่าทำไมถึงไม่แจ้งต่อกรมการค้าภายในนะคะ
กรมการค้าภายในก็ต้องมีส่วนด้วยในการตรวจสอบ
เพราะถ้าเกิดว่าปริมาณหมูในตลาดมากขึ้น
มันก็จะส่งผลทำให้ราคาลดลงตามกลไกตลาดนะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่า
ห้องเย็นพื้นที่อื่นเนี่ยจะมีการตรวจพบลักษณะพิรุธแบบนี้อีกหรือเปล่า